เดี๋ยวฉันพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องเตือนภัยนะคะ
มีผู้ชายเป็นนุ่มใหญ่แล้วก็อ้างตัวนะคะ
ว่าเป็นหมอทหารร่ำรวยนะคะมีร้านทองด้วยมีรวย
รวยด้วยแล้วก็มีลงชุบทองด้วย
สุดท้ายเนี่ยหลอกเอาทองของคนที่เขาไปตีสนิทนะคะ
แล้วก็ไปหลอกเอาเงินของร้านที่เขาไปดื่มกิน

เรานั้นมันไม่ใช่ผัวตัวจริง ได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไป ให้เธอได้กับเขา แล้วเราแอบดู เจาะรูแอบดูให้สาใจ ส่วนตัว
ฉันจะลืมว่า
เนี่ยค่ะอันนี้เป็นคลิปที่เป็นการยืนยัน
ว่าเนี่ย มามาเป็นคนสนิทกันนะคะมาร้านอาหารแล้วก็มาร้องเพลงด้วยกัน
นะคะผู้เสียหายเนี่ยก็คือคุณอรุณโรธหรือคุณบี
ก็เป็นนักร้องของวงดนตรีในร้านจิ้มจุ่มแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
เอาคลิปนี้ค่ะมาบอกกับสื่อแล้วให้โพสต์เตือนภัย
เธอบอกว่าเธอกับมือกีต้าเนี่ยก็ถูกคนที่ร้องเพลงเนี่ยค่ะ
คนร้องเพลงนี้คือในแก้วซึ่งเป็นลูกค้าประจำรู้จักกันมาสองปี
นายแก้วหลอกเอาทองไป คือเข้ามากินอาหาร อ่า
แล้วก็มาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมอทหารมีร้านทองมีโรงหล่อทอง อ่า โอ้โห
แล้วเขาบอกมาทีนึงก็พกเงินมาเป็นฟ่อนเลย
มีปืนมาด้วยพกปืนมาด้วยแล้วเป็นคนชอบร้องเพลง
เวลามากินดื่มทีนึงก็แจกทิพย์เด็กเสิร์ฟแจกทิพย์นักดนตรี

ร้องเพลงแปลงของใจนักเลงได้ขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดา
ก็เป็นวิธีที่เขาจะเข้ามาตีสนิทนะ
แล้ววันหนึ่งคือพอสนิทได้ที่แล้ววันหนึ่งก็บอกว่าเนี่ย
ทองที่มีเนี่ยที่ที่เธอสวมอยู่เนี่ย
จะเปลี่ยนไลน์ให้เอาไหมเดี๋ยวจัดการให้ไม่เสียเงิน

คือคนจะให้ทองก็บอกว่ากลัวจะขาดทุนหรือเปล่า

เขาเนี่ยเขาเป็นมะเร็งจะตายวันไหนก็ไม่รู้

ใช้วิธีหวานล้อมพูดคุยในเชิงตีสนิทแบบนี้ค่ะ
เธอบอกว่าสุดท้ายคุณบีกับมือกีต้าหลงเชื่อ
เอาทองไปให้ในแก้วเนี่ยค่ะ
ศูนย์ทองไปทั้งสร้อยทั้งแหวนรวมสองบาทห้าสิบสตางค์
มีพระเลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์
ส่วนคนที่เป็นมือกีต้าเสียสร้อยทองไปหนึ่งบาท
อันนี้คือได้ไปแล้วจากการตีสนิท
พอทวงไปถามก็ทำเป็นหงุดหงิดบ่ายเบียงอ้างโน่นอ้างนี่
เวลาโมโหชอบเอาเรื่องปืนมาขู่

เป็นมิจฉาชีพแล้วแหละมาทำเป็นตีสนิท

คนที่เป็นมือกีต้าไปแจ้งความที่สพกบินบุรี
ให้ตำรวจรีบติดตามตัวมาดำเนินคดีแล้วค่ะ
มีร้านทองสี่สาขานะ
อยู่ปักธงชัยสามถึงสี่ปราจีนกบิน
เป็นเจ้าของโรงหล่อทอง
ถ้าแบบว่าอยากซื้อทองอยากเปลี่ยนทอง
อยากจะทำทองใหม่เอามาทำที่ร้านพ่อได้ประมาณ
ให้เรียกเขาว่าพ่อแก้วอะไรอย่างเงี้ยหนูอะ
ในร้านก็จะเรียกเขาว่าพ่อแก้วเหมือนหว่านล้อมแบบพูดนู่นพูดนี่พอเหมือนจริงๆน่ะ
ทีหยอกทีจริง เราก็เลยบอกว่า เอ้ยถ้างั้นน่ะหนูเอาทองไปเปลี่ยนร้านพ่อได้ใช่ไหม เออไม่ต้องเสียค่าบำเหน็จเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออได้เอาไปเลยเลยประมาณนี้พ่อพ่อหล่อให้พ่อหล่อให้ใหม่เพิ่มให้ด้วยบาทหนึ่ง
อ่าเนี่ยค่ะมาในรูปของคนใจดีมีร้านทอง ฮะ
ทองที่นายแก้วเอาทองไปขายร้านก็ปิดไปแล้วค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นข่าวนี้คือดูเพื่อรู้ว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
ไม่ชอบมาพากลแล้วเราอาจจะเป็นเหยื่อได้นะคะ
เพราะอะไรเพราะว่ามีผู้เสียหายไม่ใช่แค่นี้
มีอีกหลายรายคุณผู้ชมแล้วพฤติกรรมก็ประมาณนี้ค่ะ
ผู้เสียหายอีกรายหนึ่งเป็นเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่ง
นายแก้วเนี่ยก็มาตีสนิทนั่งสั่งอาหารนั่งสั่งเครื่องดื่ม

สนิทไปสนิทมาก็ไปยืมเงินเขาสามหมื่น
สนิทถึงยืมเงินได้คือก็ต้องไปบ่อยแล้วก็ไปเปย์เยอะเหมือนกัน
เจ๊โดนไปสามหมื่น เออโดนไปสามหมื่น
แล้วก็มีการชักปืนขึ้นมาขู่คนในร้านด้วย
ตำรวจบอกรู้แล้วนะคะ
รู้แล้วว่าเสียปลอมคนนี้คือใครกำลังขออนุมัติศาลออกหมายจับอยู่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไปเปิดประวัติดูโอ้โห
คดีแบบนี้ไม่ใช่น้อยเลยค่ะ
เมื่อสี่ปีที่แล้วก็ทำแบบนี้

คือมีคนเข้ามาแจ้งความหลายราย
ไม่ใช่ปลอมตัวเป็นหมอทหารมาสเสีย
คือมีลักษณะเหมือนแบบไปนั่งกินแล้วก็ไปตีสนิทอีกเยอะแยะมากมาย
พอสนิทก็ไปยืมเงินเขาไปกู้เงินกู้ทองมาให้เป็นหนี้เป็นสิน

พื้นที่นะคะปราจินบุรีสะแก้วนครราชศรีมา

ที่เป็นเบาะแสอยู่ในตอนนี้ก็ไม่รู้ตอนนี้อยู่จังหวัดไหน
แต่ตำรวจบอกรู้ตัวแล้วนะคะว่าเป็นใครกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่
เพราะฉะนั้นก็เตือนเอาไว้ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะคะ
ถ้าเจอลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมก็อย่าไปหลงเชื่อค่ะ
รู้ตัวแล้วตำรวจจับโชว์หน่อยนะรอดูอยู่นะครับ